เอาคุณผู้ชมคะเราเคยเล่าไปว่ามีผู้ชายคนนึงก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็แก้ผ้า
มาที่บ้านที่เขาเปิดเป็นร้านขายน้ำปั่นตอนกลางคืนแล้วบอกว่าไปขอน้ำกิน
เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงก็ตกอกตกใจดิฉันน่ะเล่าข่าวนี้เองตั้งสักประมาณสิงหา
คิดดูสิผ่านมาตั้งกี่เดือนแล้วกลายเป็นว่าเขาไปก่อเหตุแบบนี้อีกเหรอ

ผู้ชายคนนี้คงจะเป็นคนเดียวกันกับที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้
บุกไปร้านขายน้ำปั่นแล้วก็ไปขอผู้หญิงกินน้ำ
อันนั้นเกิดขึ้นสิงหาใช่ไหมเกิดขึ้นที่หมู่บ้านในจังหวัดนนทบุรี

เนี่ยเกิดขึ้นคือตอนในคืนวันจันทร์ต่อวันอังคารเลยนะ
คุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะแล้วชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขาบอกว่า
เฮ้ยนี่คนเดียวกันแน่แก้ผ้ามาอีกแล้วพยายามจะจับตัวค่ะเนี่ย
ปรากฏผู้ชายคนนี้นั้นหนีหนีไปซ่อนอยู่ตรงบึงน้ำหลังหมู่บ้าน
ชาวบ้านก็ตามหาตามหาสุดท้ายคุณผู้ชมเจอเขานอนแช่อยู่ในน้ำ
เอาย่ามาปิดหน้านะ ตอนนั้นเขาใส่เสื้อไม่ได้ใส่กางเกง ครับ
แล้วพอจับได้ปั๊บเขาบอกว่าไงรู้ไหม ผมมาหาปลาครับ ครับ
นี่นี่ตอนจับได้เอาดูดูเขาหน่อยนี่ใส่เสื้อนะ
แต่ไอ้โป๊นั่นไม่ได้ใส่อะไรเลย ใช่ค่ะ คอนเซปต์แก้ผ้า
เราจะขอน้ำเขากินเราไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ผ้าถูกป่ะ
แล้วคุณแก้ผ้าเข้าไปทำไม รู้ไหมตั้งแต่วันนั้นผมตามตัวคุณกันเนี่ย
เนี่ยพี่น้องทั้งหมดเนี่ยเขาตามหาคุณเนี่ยมาหลายหลายเดือนแล้ว
วันนี้คุณก็พลาดคุณบอกว่าไงหาปลานี่นะนี่คือบุคคล
นะ นะครับหนี จะจะเข้าบ้านเขานะครับ แล้วหนี
โอ้โหนี่ชาวบ้านจับตัวได้แบบนี้นะคะก็แจ้งตำรวจสภบางบัวทอง
ผู้ชายคนนี้คือกุลพัฒน์พึ่งทองดีอายุสามสิบสองปีค่ะ
เอามาโรงพักต้องใส่กางเกงให้เรียบร้อยนะ ใช่มันโป๊มันอุจจาตา
เขาก็เล่าให้ฟังนะว่าเมื่อคืนวันจันทร์เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนในหมู่บ้านนั่นแหละ
ก็จะชวนไปหาปลาจริงไม่ได้คิดจะก่อเรื่องอะไรเลยทีนี้เขากินเหล้าขาวมาพอกินเหล้าขาวมา
เป็นไงคุณ ใช่ค่ะเออแล้วเวลาที่เขากินเหล้าเขาก็จะเป็นแบบนี้ มันร้อนก็เลยต้องแก้ผ้า
พอโดนจับได้รอบนี้นะเขาบอกว่าหลังจากนี้เขาจะเลิกดื่มแล้ว
เขารู้ตัวนะว่าดื่มแล้วเขาจะเพี้ยนเขาบอกแบบนี้เลยนะ ถูกต้องค่ะ
ผมเพี้ยนทุกทีเลยผมจะเลิกเล่าแล้ว แล้วนี่เราคุยย้อนไปถึงเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นกับร้านน้ำปั่นในหมู่บ้านนะเขาบอกว่าไอ้รอบนั้นน่ะ
ผมอาจจะแค่ไปขอน้ำกินจริงขอโทษด้วยที่ทำให้ตกใจกลัว
แก้ท่อนล่างไปแต่ผมไม่ได้คิดจะไปทำอนาจารย์เขา

คุณผู้ชมมันมีภาพที่เป็นภาพนิ่งด้วยใช่ไหม

ผู้หญิงเจ้าของร้านถ่ายออกมา

ถูกต้องลองฟังเสียงเขาหน่อยละกันค่ะ
เอาตรงเมาอะ แล้ววันวันที่เข้าไปร้านน้ำปั่นจะไปทำอะไรคะ ขอน้ำกินแล้วทำไมถึงต้องถอดเสื้อผ้าด้วยอะ ไม่ทำอะไรครับขอน้ำกิน คือไม่กลัวเหรอไม่ไม่กลัวเจ้าของร้านเขาตกใจ
เราเป็นผู้ชายแก้ผ้าเดินไปขอน้ำ เมาแล้วมันมันร้อน
เออเดินทุ่งๆนะไม่อายเหรอ กินเหล้าไปเป็นทุกที ผมว่าผมจะหยุดกินแล้วแต่ว่ามันยังค่อยๆอ๋อ กินเหล้าแล้วเป็นอย่างนี้ทุกที
ขอโทษจริงครับ

ผมก็จะแก้ผ้าหลังจากนี้จะหยุดกินเหล้าแล้ว

เรื่องของบุกรุกเคหาสถานตอนกลางคืน
แล้วก็กระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนันค่ะ